คุณผู้ชมประโยคนี้กำลังมานะประโยคนี้กำลังดัง

แต่ว่าอันนี้ดูดันหรือเปล่าไม่แน่ใจ

แต่ไม่เกรงใจใครเนี่ยใช่เลย
ดุดันไม่เกรงใจใคร

โอ้โหพี่

อันนี้ยิ่งกว่าไม่เกรงใจอะพี่
อันนี้แย่ โอ้โ ห โอ้ ย
วิ่งฝ่าน้ำท่วมขังคุณผู้ชมฮะ
แต่เรือไม่น่ามาคลื่นไม่น่าเป็นทรงแบบนี้นะ

ร้านขายหอยแคลงครับหอยเปียกหมดเลย
โอ้ยเปียกเลย เออ
แล้วคนถ่ายก็ ชูนิ้วประชด

เจ้าของคลิปเขียนข้อความไว้ด้วยว่าเกรงใจหอยผมหน่อยก็ได้

เกือบสี่ล้านอะ บางคนคอมเมนต์ว่าเกรงใจกันหน่อยก็ได้นะดุดันจริงๆบางคนบอกว่าหลังพี่ถือหินก้อนใหญ่ๆนะไปยืนหน้าร้านรับรองขับช้าทุกคัน อื้อฮือ
บางคนก็กลัวหอยพี่เขาเปียกน้ำครับเดี๋ยวจะขายไม่ได้ก็เลยเชียร์ว่าหอยฉ่ำๆเลยจ้าสดของจริงเหมือนกินอยู่ในน้ำ
เนี่ยน้ำมันเข้าเบรกเรียบร้อยแล้ว มันจะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ เดี๋ยวคราวนี้แหละคราวนี้แหละ น้ำเข้าใช่ครับ มัน
ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะขวัญจะบอกให้นะว่ามันมีพรบด้วยนะคะ
จราจรที่คุ้มครองว่าถ้าคุณไปขับรถตรงบริเวณที่น้ำขัง
ในจุดที่มันมีน้ำท่วมแล้วน้ำมันเกิดกระเด็น
ไปโดนสิ่งของของเขาพังเสียหายหรือว่าบุคคลก็ตาม